เวลาที่เกิดอุบัติเหตุก็จะมีนักข่าวในพื้นที่ใช่ไหม ลงไปถ่ายรูปแต่ ครับ
ข่าวต่อไปเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดู เอ๊ะ เป็นนักข่าวจำเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวดูค่ะว่า
เป็นยังไงเพราะว่ามีกล้องมีอะไรนี่เห็นไหมคะ นุ่งส้ม ทำไมนุ่งส้มมาล่ะ
แบบนี้ท่านเป็นพระ ท่านเป็นพระแล้วก็เป็นนักข่าวจำเป็นเพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับกำแพงวัดค่ะ รถกระบะซิ่งแหกโค้งมาเร็วมาแรงทะลุกำแพงวัดแล้วนี่หลวงพ่อท่านคว้ากล้องมาก่อนเลยอาตมากำลังจะจำวัด ได้ยินเสียงโครมอาตมามาดูอ๋อ ครับ อ๋อหน่อยซิว่าเกิดอะไร ขึ้นเอากล้องห้อยคออืม
อาจสามารถอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะ คือหลวงพ่อน่ะท่านอยากจะเตือนภัยคนที่ใช้รถใช้ถนนก็เลยหยิบกล้องมาแล้วก็มาถ่ายอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะกระบะคันนี้เสียหลักไปพุ่งชนกำแพงวัดแล้วกำแพงวัดตรงนั้นอะทะลุแบบนี้ค่ะช่องหนึ่งความยาวสักห้าเมตรได้ ส่วนรถกระบะอาครับ ไม่ต้องพูดถึงดูสิข้างหน้าหลุดออกมาแบบนี้พังเสียหาย
ตำรวจที่สภอาจสามารถเนี่ยนะคะแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบ เจอคนขับกระบะอายุ สี่สิบ ปีค่ะ ชื่อว่านายโกศินทร์คือเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก
นี่ให้เจ้าหน้าที่นะเหมือนกับทายาที่หัวเข่า
เล็กน้อยแล้วก็บอกว่าไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรอกผมโอเคผมไม่เป็นอะไรมาก
ทีนี้ไปสอบถามหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นพระลูกวัด
เล่าให้ฟังว่าอัตมากำลังจะจำวัดกำลังจะเข้า นอน Yep.
เสียงเหมือนกับอะไรพุ่งชนกำแพงวัดอาตมาก็ตกใจนะ
ออกไปดูเห็นกระบะคันนี้อัดติดอยู่กับกำแพงวัดแล้ว
ก็เนี่ยหยิบกล้องมาแล้วก็มาถ่ายรูปหลวงพ่อท่านบอกด้วยนะ
ว่าจุดตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมันเป็นทางโค้งต่อเนื่องกันไงสองจุด
ทีนี้พอคนที่ไม่คุ้นชินเส้นทางพอโค้งแรกแล้วปั๊บ
พอโค้งสองอาจจะหักหลบไม่ทันแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ ครับ